ผลงานด้านการแสดงของคุณแตงโมนิดานะโอ้โหต้องบอกว่ามีหลากหลายเรื่องราวมากนะคะ
คุณแตงโมนิดาอยู่ในวงการบันเทิงมานานถึงยี่สิบสี่ปี
มีผลงานละครมาแล้วกว่าสี่สิบเรื่องนะคะ
แสดงประกบคู่กับพระเอกมาแล้วหลายต่อหลายคนค่ะ
วันนี้นะคะเราขอนำเสนอพระเอกคู่บุญของคุณแตงโมให้ย้อนได้ชมกันสักนิดนึงค่ะ
พระเอกคนแรกของแตงโมก็คือซีซีวัตรทั้งคู่ร่วมแสดงในละครเรื่องอุ่นไอรัก
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นการกลับมาเจอกันเป็นครั้งที่สอง
หลังจากที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้ว
ในละครแจ้งเกิดของแตงโมเรื่อง เบญจาคีตาความรัก เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
โดยในละครเรื่องอุ่นไอรักแตงโมรับบทเป็นเด็กสาววัยรุ่นชื่อกาวาว
ประกบคู่กับซีซีวัตรที่รับบทเป็นคิมหัน
ซึ่งตอนนั้นละครเรื่องนี้ทำเรตติ้งได้ดีมาก
เพราะนอกจากเนื้อหาจะถูกใจผู้ชมแล้ว
ยังมีตัวละครอื่นที่กำลังโด่งดังในยุคนั้น
ทั้งเชียร์ที่คำพร เติ้ลตะวัน มาเป็นพระนางอีกคู่ของเรื่องนี้
แถมยังมีฉากประทับใจผู้ชมมากมายที่สะท้อนปัญหาครอบครัว
และด้วยความฮอตของละครเรื่องนี้
ทำให้เกิดกระแสคู่จิ้นซีแตงโมดังเปรี้ยงปร่างอยู่ในช่วงหนึ่งเลยทีเดียว

แตงโมได้มีโอกาสร่วมงานประกบคู่กับพระเอกมาสเข้มอย่างป้องนวัด
ในละครเรื่องดำขำออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด
เป็นละครแบบชาวบ้านโรแมนติกคอมมิดี้
ซึ่งแตงโมรับบทเป็นการมณีหรือหนูดำ
สาวน้อยจอมซ่าในต่างจังหวัด ต้องมาแต่งงานกับนายทุติยะที่รับบทโดยป้องนวัด

ในละครเรื่องนี้แตงโมจะปรากฏตัวออกมาในลุคของสาวบ้านนา
ทาตัวดำคล้ำทำผมฟูฟูใส่ผ้าถุงแทบจะทั้งเรื่อง
เป็นอีกหนึ่งมิติของการเป็นนางเอกของแตงโมเลยก็ว่าได้
ปิดท้ายกับละครสายบู้อย่างเรื่องนักสู้มหาการ
เรื่องนี้แตงโมประกบคู่กับเวียสุกลวัฒน์

แตงโมรับบทเป็นผู้หมวดนัชชา
ส่วนเวียรับบทเป็นฤทธราวี
นายทหารผู้ชำนาญการต่อสู้ทุกรูปแบบ
เรื่องนี้เป็นละครแนวแอคชั่นไซไฟ
ที่เวียและแตงโมมีโอกาสโคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรก
เรื่องบูมีทุกกระบวนท่ารวมถึงฉากรักกันหวาน
ก็มีให้แฟนได้ติดตามเหมือนกัน
เรียกว่าครบรถตรงใจคนดูไปซะหมด
ทำให้ละครเรื่องนี้โกยเรตติ้งให้วิกหมอชิตในยุคนั้นได้สูงมากๆ
แถมยังเป็นละครที่มีถึง ยี่สิบเอ็ด ตอนด้วยกัน
สำหรับละครเรื่องนี้ทั้งเวียและแตงโมได้ร้องเพลงประกอบละครไว้ด้วย
ชื่อเพลงว่าตายแล้วฟื้นและเพลงจากคนเคยใกล้ อืมสุดยอดเลยนะคะ ถือว่าเป็นผลงานที่อยู่ในใจของแฟนๆ หลายๆ คนนะโด่งดังมากๆเลย เรายังประทับใจเลยนะคะ ทุกครั้งที่ได้ ดูเลยค่ะ ใช่ค่ะ